ตามผลวอเล็กบอลที่ทุกคนนั้นตามกัน

เห็นคราบน้ำตาเราก็เห็นใจนักกีฬานะครับ ชวดไป

ไม่ไม่พอใจพวกแฟนๆที่แบบโขเข้าไปด่าทอนักกีฬาด้วยนะครับ อืม
ไม่รู้ว่าคนที่เข้าไปด่าทอเนี่ยเคยเข้าไปดูในสนามบ้างไหม ค่ะ

เพราะว่าช่วงปีใหม่หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือไม่ได้พักกันเลย

ใช่อยู่กับครอบครัวแบบไม่มีเวลาในช่วงก่อนหน้านี้

ใช่ครับดูผลกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราติดตามกันด้วยว่าหลังจากนี้จะเอายังไงกันต่อนะครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับก็เล่น โอลิมปิกนะครับ สองพันยี่สิบ ในรอบคัดเลือกของ
เชียซึ่งเป็นสนามสุดท้ายในการลุ้นโคต้ากันครับ
หาทีมเดียวไปที่ญี่ปุ่นรอบสุดท้ายก็ชิงกับทางเกาหลีใต้ครับ
สาวชุดเหลืองนะครับ แฟนๆเต็มความจุเลยครับ
ของอาคารชาติชัยฮอห้าพันที่นั่ง

เพื่อเป้าหมายในการสร้างประวัติศาสตร์ที่จะไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายให้ได้เป็นครั้งแรก
แต่ต้องผิดหวังครับเมื่อเกาหลีใต้นั้นโชว์เกมลุกที่เฉียบขาด
แล้วก็เกมรับโอ้โหเหนียวจริงๆครับเมื่อวาน
เอาชนะทีมไทยไปได้สามเซตรวดนะครับ
ก็พลาดไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายอย่างน่าเสียดายสำหรับสาวไทยนะครับ
หลังจบเกมผู้เล่นทุกคนต่างกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยครับ

โดยทุกคนนั้นก็ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ส่วนทางโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้
ก็แสดงสปิริตด้วยการประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ
โดยทางวิลาวันอภิญญาพงศ์หนึ่งในผู้เล่นประสบการณ์สูงของทีมก็
กล่าวนะครับทั้งน้ำตาชื่นชมการทำหน้าที่ของทางโค้ชด่วน
ตัวอนาคตของตัวเองในทีมชาติและก็เพื่อนๆอีกสี่คนคือนุสราต้อมคำ
ปลื้มจิตถิ่นขาวออนอุมาสิทธิรักษ์แล้วก็มาริกากันทอง
ต้องพิจารณาอีกครั้งเนื่องจากว่าปีนี้ยังมีอีกหลายรายการให้เล่นนะครับ
เกรงว่าถ้าเกิดว่าเลิกเล่นพร้อมกันเนี่ยผู้เล่นประสบการณ์เนี่ย
ที่มีในทีมเนี่ยหายไปหมดเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับทีม ครับ ค่ะค่ะ
เองเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างชัดเจนว่า
อาจจะมีอาจจะมีการอำลาทีมชาติในปีนี้
แต่ว่ายังคงต้องคุยกับสมาคม
แล้วก็สตาฟโค้ดว่าจะอำลาในแมทไหน

เพราะว่าปีหน้าเนี่ยรายการแข่งขันค่อนข้างเยอะ

เราเหมาะสมที่จะอำลาในแบบไหนคือ
อาจจะต้องอยู่ช่วยน้องในบางแมทก่อน

ว่ามีใครที่จะขอพักหรือมี

ทางโค้ชด่วนเองก็เริ่มคุมทีมชาติไทยในศึกบองเทอร์วอเล็กบอล

สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็พาทีมได้รองแชมป์จากนั้นเนี่ย
ก็ไปคุมรายการอย่างเป็นทางการในศึก เอ วี ซี ครับ

ผมขออนุญาตแสดงความรับผิดชอบต่อ

เพื่อจะให้สมาคมได้พิจารณาผู้สอนคนใหม่เข้าไปทำหน้าที่แทน

แต่มันเป็นความผิดพลาดบนความตั้งใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณ

เมื่อวานเป็นวันของเกาหลีใต้จริงๆเขาดี นะครับ ค่ะ

คุณสมพรใช้บางอย่างก็ยังยังไม่ได้ยืนยันในเรื่องของการตอบรับเอกสารการลาออกทางโค้ชด่วนแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการหารือในข้อสรุปเรื่องนี้กันครับ